เปิดโลกเศรษฐกิจวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกัมพูชาเพื่อนบ้านของเรา
เขามีโบราณสถานมากมายโดยเฉพาะประสาทหิน
เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไปเที่ยว
ส่วนใหญ่จะนึกถึงแต่นครวัดนครธมแต่ล่าสุดครับ
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ชื่อว่าสมโบไพรกุกนั่นเองนะครับ
เป็นโบราณสถานแห่งที่สามที่ถูกขึ้นทะเบียน
ชาวพื้นถิ่นเขาเชื่อว่าจะทำให้เป็นการสร้างรายได้
กลับไปยังประเทศของเขาเพิ่มมากขึ้นจากสมโบไพรกุกนี้
โบราณสถานแห่งนี้มีชื่อว่าสมโบรภัยกุก
มันถูกเรียกตรงตัวตามลักษณะของปราสาท
ที่มีต้นไม้หนาทึบขึ้นรายรอบตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชา
สมโบรภัยกุกถูกสร้างมาตั้งแต่ช่วงอาณาจักรเจนละ
โดยการเวลาทำให้มันเปลี่ยนไปจากศาสนสถานบูชาพระศิวะ
ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู
ในวันนี้ปราสาทเหล่านี้ถูกเปลี่ยนให้มีลักษณะเดียวกับวัดในศาสนาพุทธ
และในเร็วนี้ความเปลี่ยนแปลงกำลังมาเยือนที่นี่อีกครั้ง
เพราะสมโบรภัยกุกถูกประกาศให้เป็นมรดกโลก
นับเป็นมรดกโลกแห่งที่สามที่มีอยู่ในประเทศกัมพูชา

ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราศาสตร์นครวัดนครธมและบายน

และปราสาทพระวิหารในปี สองพันห้าร้อย
การได้รับประกาศให้เป็นมรดกโลก
ทำให้ที่นี่ได้รับความสนใจมากขึ้น
แม้แต่ในหมู่ชาวกัมพูชาเอง
บอกว่าการประกาศให้ที่นี่เป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการ
ทำให้คนจำนวนมากให้ความสนใจ
รวมทั้งชาวต่างชาติจากทั่วโลกด้วย
วันนี้มีชาวกัมพูชาที่มาที่นี่จากเกือบทุกภาคของประเทศ
ซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขารู้จากสื่อ
มันเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมาก
บรรพบุรุษชาวกัมพูชาได้สร้างสิ่งเหล่านี้เอาไว้
และมันยังคงอยู่จนถึงคนรุ่นปัจจุบัน
การได้รับยกย่องให้เป็นมรดกโลก

สร้างรายได้ให้กับประเทศ
เช่นเดียวกับคนท้องถิ่นที่เชื่อมั่นว่า
สมโบรภัยกุกในฐานะมรดกโลก
จะเพิ่มรายได้ให้พวกเขาเช่นกัน
มักคุเทศท้องถิ่นคนนี้บอกว่า
เขาอยากพานักท่องเที่ยวไปดูรอบสมโปรภัยกุ
เพื่อให้ได้รู้ถึงเรื่องราวของปราสาทโบราณทั้งหมด

ไม่มีปราสาทหลังไหนที่เหมือนกันเลย
เขายังอยากให้คนรู้จักที่นี่มากขึ้น
เพื่อให้มีคนมาเที่ยวที่นี่มากขึ้น
เพราะหากเป็นเช่นนั้นรายได้ของเขาก็จะเพิ่มขึ้น
โดยก่อนหน้านี้เขาหารายได้จากที่นี่ได้ไม่มากนัก
การได้รับการประกาศให้สมโปรภัยกุกเป็นมรดกโลก
ถือเป็นความภูมิใจของชาวกัมพูชาทั้งประเทศ
โดยก่อนหน้านี้สมเด็จฮุนเซ็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ได้ประกาศให้วันที่สมโรภัยกุกได้รับยกย่องเป็นมรดกโลก
ของยูเนสโกถือเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติ
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน